ตำรวจหนีแย้งคำให้การ

สุดไหนเดี๋ยวจะแจ้งเขาหากันเพิ่มด้วยตำรวจ

คุณผู้ชมครับตำรวจนี่เร่งสรุปหลักฐานเร่งสรุปข้อมูล
ที่นะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในเซิร์ฟเวอร์สองเครื่อง ที่กู้เสร็จแล้วตามกำหนดหนึ่งเครื่องนะครับ
ข้างในนั้นบันทึกภาพจากกล้องวงจรปิดสิบสามกล้อง
จากทั้งหมดสิบห้ากล้องนะครับ
ของบ้านกำนันนกในที่เกิดเหตุในคืนเกิดเหตุ
นี่เขามุงกันดูอยู่นะอยากรู้ด้วย
พี่เขาบอกนะนักข่าวที่ไปทำข่าว
บอกว่าคือท่าทางตำรวจพอดูแล้วปั๊บอ่า
รีแอคของตำรวจที่เห็นเหมือนกับแบบเฮ้ยลักษณะแบบ

ขณะที่พลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์
ผู้บัญชาการศูนย์พิสูจน์หลักฐาน
ท่านมากำกับดูแลความคืบหน้าการรวบรวมข้อมูล
เพื่อนำไปประกอบหลักฐานการสอบสวนด้วยตัวเองเลยนะ

ส่วนการเปิดเผยภาพหลักฐานให้สื่อมวลชนหรือไม่นั้น
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะเป็นผู้ให้รายละเอียดทั้งหมดเพื่อความกระจ่างในคดีนี้

ใครไม่อยากดูบ้างผมอยากว่าอยากดูทั้งประเทศอะ

บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

มีหลักฐานจากกล้องสิบสามกล้อง

ซึ่งบันทึกภาพและเสียงไว้ชัดเจน

ขณะเกิดเหตุวิ่งหนีแตกกระเจิงกันหมด
สอบรับกับแนวทางการสืบสวน

ซึ่งอันนี้ก็ชัดจากที่คาด
การไว้มันมีภาพ ที่

ตำรวจไม่พกปืนไปเหรอพก

แล้วก็เดินวนอยู่ในงานนะครับ

ทั้งนี้นะครับไม่สามารถนะครับเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดใน
ให้กับสื่อมวลชนดูได้มันส่งผลต่อรูปคดีอันนี้เข้าใจนะครับ
เข้าใจผมก็เข้าใจในคนดูด้วยคนดูก็อยากดูนะครับ
เพื่อให้เห็นกับตาแต่เดี๋ยวถ้าทนายฝ่ายจำเลยเขาเห็น
เขาจะไปศึกษาและเป็นข้อต่อสู้วันนี้คุณผู้ชมเข้าใจหน่อยนะ
นะครับยังรอหลักฐานเพิ่มเติมอีกส่วนหนึ่งฟังบิ๊กโจ๊กครับ เฉพาะภาพที่ออกมาก็จะเห็นได้ชัดเจนว่านะครับนะว่า คนเจ็บ อยู่ในลักษณะยังไงบ้างนะครับการก่อเหตุเป็นยังไงอันนี้เห็นภาพชัดเจนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะก็จะสอดรับกับแนว
สวนนะซึ่งจะไม่ตรงกับคำให้การอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงในเวลานี้นะครับนะ ทีนี้ ส่วน รายละเอียดว่าใครยิงใครยังไงแต่ต้องเรียนว่า
ปืนมีมากแน่นอนนะครับนะวันนี้เราเห็นแล้วว่า
มีมากนะครับ ปืนมีทั้งตำรวจและมีทั้งคนนอกนะครับนะเดี๋ยวอันนี้เป็นรายละเอียด
ที่ปรากฏตามภาพนะครับแต่ว่า มากกว่านี้ผมต้องกราบเรียนขออนุญาต
ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกสองกล้องนะครับ

บิ๊กโจ๊กยืนยันว่าบ่ายนี้เสร็จ บ่ายนี้เสร็จครับ
นี่ผมว่าเขาทำงานกันหามรุ่งหามค่ำวินาทีต่อวินาทีเลยนะเนี่ย
หากกู้ได้ครบจะทำให้หลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ทั้งสิบห้ากล้องครบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับคุณผู้ชมเพื่อจะนำไปประกอบสำนวนคดีเพิ่มเติม
ก็โดนจากที่พอเสียงปั้งแล้ว
วิ่งจู๊ดกันหมดอะคุณเป็นตำรวจอะ

ไม่คุมตัวคนก่อเหตุหนึ่งแล้วคุณไม่ช่วย
ตำรวจที่ถูกยิงคือต่อให้คนถูกยิงไม่ใช่ตำรวจ

เพราะว่าคุณละเว้นปฏิบัติหน้าที่ก็เลยโดนหนึ่งห้าเจ็ด
แต่อีกอันนึงที่จะโดนเพิ่มเติมแน่นอนนะครับ
การเท็จจากอะไรก็คุณโกหกกันหมด
ก็นี่ไงเพราะว่ารองโจ๊กบอกเลย
บอกว่าตำรวจที่ให้ข้อมูลให้การไม่ตรงกับความเป็นจริง

หลักฐานต่างจากกล้องวงจรปิดไงคุณผู้ชม
ลองไล่เรียงดูอันนี้คือหน้าโรงพยาบาลนะ
ตอนที่สารวัตรสิวโดนยิงแล้วรถมาส่ง
พอรถมาส่งรถคันแรกเนี่ยที่นำตัว สารวัตรสิวมา

ใช่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเป็นรถกระบะ
รถกระบะ ตามมาอันนี้คันคันแรกนะคะ อ่า อ่า
มีเอ่อมีเจ้าหน้าที่นะก็กำลังวุ่นวายอยู่นะคะครับ
ทีนี้หลังจากนั้นเป็นรถกระบะ
รถกระบะเนี่ยเอาตัวพันตำรวจโทวสิน
พันปีรองผู้กำกับการสองตำรวจทางหลวง

แล้วก็มีภูมิกับเบิ้มนั่งมาด้วย
หลังจากนั้นตัดภาพมามาด้านในค่ะ
ด้านในตรงห้องฉุกเฉินเนี่ยมีตำรวจหลายนายเลย
ที่อยู่ด้านในพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ซึ่งอันนี้เนี่ยรองโจ๊กบอกว่า
ดูภาพในเซิร์ฟเวอร์ตอนที่สารวัตรสิวโดนยิงเนี่ย
คำให้การของตำรวจมันไม่สอดคล้องกันกับหลักฐาน
แล้วมีบางส่วนให้การเท็จด้วย
คือในหลักฐานชัดเจนเลยนะ
หลายคนไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
พอปั้งปั๊บเนี่ยมันไม่ได้มีคนจะระงับเหตุ

กระเจิดกระเจิงกันหมดเปิดเปลืองกันหมดเนี่ยนะคะ
ทั้งนี้เนี่ยผู้ก่อเหตุก็ยังอยู่ตรงนั้น

คนอื่นที่เป็นพลเรือนมีปืนก็มี

นี่แหละเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่

คือตำรวจที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่

กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มช่วยเหลือคนเจ็บส่งโรงพยาบาลใช่ไหม
กลุ่มสองคือกลุ่มเปิดเปลืองอะ

เรื่องของละเว้นปฏิบัติหน้าที่บางส่วน

แล้วเรื่องให้การเท็จ

รองโจ๊กบอกว่าคาดว่าไม่จำเป็นเพราะว่าบางนายถูกสอบอยู่ในคดีแล้ว
ก็แค่แจ้งข้อหาเพิ่มเติมไปนะคะ จากคำให้การทั้งหมด
ทุกคนเนี่ย มันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะมันขัดแย้งกับข้อเท็จจริง ทั้งสิ้นนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็จะมีการดำเนินการนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับรวมถึงการให้การเท็จต่างๆนะครับก็จะตามมาด้วยคดีอาญาต้องตามมานะส่วนใคร

เดี๋ยวก็จะประชุมคืนนี้แล้วก็ไล่เรียงไป
ส่วนจะออกหมายจับใครเพิ่มเติมก็เดี๋ยวไล่เรียงต่อ
ส่วนคนไหนที่ไม่ต้องออกหมายจับเจ้าตัวอยู่แล้ว
เช่นเป็นข้าราชการตำรวจอยู่แล้วก็ต้องดำเนินคดีไป
นะอาจจะไม่ต้องถึงขอมัดหมายจับนะครับ
แน่นอนนะแต่จะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เช่นเดียวกันเลยกับผู้ต้องหาคนอื่นที่เป็นพลเรือน
ด้วยเพราะนักข่าวก็ถามไปไงท่านครับท่านครับ
เรื่องนี้จะจบแค่ย้ายย้ายไปที่ส่วนกลาง
แค่นั้นหรือเปล่าอ๋อไม่ไม่ไม่จบแค่นั้นแน่นอน
เพราะว่าตอนนี้ถามว่าอาการของพันตำรวจโทวสินเป็นยังไงบ้างดีขึ้นแล้วนะคะ
อีกหนึ่งฉากสำคัญในงานเลี้ยงวันที่หกกันยายนที่บ้านกำนันนก
คุณผู้ชมที่ไปกู้ภาพจากวงจรปิดมาได้
รอปภ เดินถือปืนอยู่
คุณผู้ชมลองนึกภาพภาพยนตร์ที่เป็นมาเฟีย
ที่เป็นผู้มีอิทธิพลจะมีคนถือปืนคุ้มกันอยู่ตลอดในงานเลี้ยง
แบบนั้นเลยคุณผู้ชมฮะแล้วตำรวจก็คุมตัวรอปภคนนี้นี่แหละ

นี้เราให้ปากคำในประเด็นไหนบ้างครับพี่ครับ อันนี้ไปชี้จุดหรือว่าไปอะไรคะ ตำรวจว่าไงบ้างคะ คุณลุงเครียดมาสอบหลายครั้งแล้ว สายสายสายสายเด็กขึ้นรถครับขึ้นรถแป๊บ อันนี้ไปไหนคะ นักข่าวก็พยายามจ่อถามลุงรปภเสื้อเขียวอ่อนคนนี้ครับ
จังหวะที่ตำรวจคุมตัวออกมา
เพื่อจะพาไปที่ไปหาหลักฐานเพิ่มเติม

รปภคนนี้เดินถือปืนคุณผู้ชม
แล้วคุมสถานการณ์เดินวนไปโต๊ะนั้นทีโต๊ะนี้ทีโดยมีปืนไปด้วย
ผ่านไปชั่วโมงครึ่งครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้ตำรวจก็คุมตัว
รปภคนนี้กลับมาที่ห้องสอบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดอีกครั้งหนึ่ง
ของกลางที่ได้เพิ่มมาเป็นปืนออโตเมติกหนึ่งกระบอกครับ
ชุดสืบเนี่ยให้ข้อมูลว่าปืนที่ตรวจยึดมาจากรปภคนนี้
เป็นปืนของสมาชิกอบตคนหนึ่งนะที่ใช้สิทธิของข้าราชการไปซื้อมา
แล้วก็เอามาให้รปภของบ้านกำนันนกเนี่ยมาใช้
ปืนกระบอกนี้เป็นปืนที่รปภก็ถือไปในงานเลี้ยงวันนั้น
แล้ววันเกิดเหตุเห็นชัดว่าปืนกระบอกนี้ถูกขึ้นลำกล้องเอาไว้ด้วยครับ
ก็คือพร้อมยิงเลยล่ะถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
หรือว่ามีคำสั่งให้เขายิงเขายิงได้ทันที
จากนั้นตำรวจชุดสืบครับนำตัวสมาชิกอบตที่เป็นเจ้าของปืน
มาสอบปากคำด้วยครับเพื่อสอบถามเรื่องการซื้ออาวุธปืน บุคคลคนนี้คุณผู้ชมฮะเป็น เป็นชื่อใหม่เลยนะ ไม่เคยเรียกสอบปากคำมาก่อน ก็เป็น อืม ครับ
ตัวละครใหม่ครับ พอตกค่ำทุ่มห้าสิบนาที ตำรวจหนึ่งนายคุมตัวรปภคนนี้คือนายประสงค์ไทยไกรกระ
เป็นรอปภและญาติกำนันนก
ก็คุมออกมาจากห้องสอบสวนหลังสอบปากคำอยู่โอ้โหสิบชั่วโมงคุณผู้ชมฮะน่าจะได้ข้อมูลไปเยอะ

พอเจอนักข่าวนักข่าวแน่นอนรอดักอยู่แล้วล่ะ
นายประสงค์รอปภเนี่ยชะงักเลยฮะชะงักแล้วก็มีสีหน้าตกใจมาก
ก่อนจะวิ่งกลับไปเข้าไปในห้องสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
จากนั้นไม่เกินสามนาทีครับเขาก็ออกมาอีกครั้ง
คราวนี้เนี่ยตำรวจ สามสี่ นายนะพาตัวเขาออกมาพาเดินไปขึ้นรถ
พาไปที่สภ.เมืองนครปฐมครับเพื่อแจ้งข้อกล่าวหา
มีปืนไว้ในครอบครองและครอบครองปืนผู้อื่นโดยมิชอบ
เป็นความผิดตามพรบอาวุธปืนมาตรา เจ็ดสิบสอง ครับโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง ห้า ปี
และปรับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ส่วนพฤติการที่ถือปืนในวันเกิดเหตุ
นายประสงค์รอปภเนี่ยนะอ้างว่าก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
ก็เลยนำอาวุธปืนออกมาเพื่อป้องกันตัวครับ